พูดถึงเรื่องของการเดินทางเข้าไปกราบสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์

ดูเวลาตอนนี้ก็ประมาณสองชั่วโมงแล้ว
ที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าไปรอต่อคิวได้
เพราะว่าเปิดตั้งแต่ตีห้ายี่สิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศในพื้นที่กัน
กับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังเชิญค่ะ
มีการปรับเปลี่ยนประตูทางเข้า
ถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหา
ภูมิพลอดุลยเดชเบื้องหน้าพระบรมโกศนะคะ
แต่ขั้นตอนของประชาชนที่จะเดินทางมาต่อคิวในวันนี้
ยังเป็นไปตามปกติไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดูสิตมหาปราศาสตร์
ในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่ห้านาฬิกาที่ผ่านมา
โดยเจ้าหน้าที่ยังคงให้ประชาชนเดินเข้าประตูวิเศษชัยศรี
กว่าจะถึงเวลาแปดนาฬิกา
ถึงจะเปลี่ยนให้ประชาชนเดินเข้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ทางประตูมณีนพรัชแต่กระบวนการทุกอย่างยังเหมือนเดิม
คือเดินเข้าสนามหลวงผ่านเครื่องสแกนโลหะและวัตถุระเบิด
ตรงประตูตรงข้ามวัดมหาธาตุ
จะเลี้ยวขวาเพื่อไปต่อคิวบนทางเดินในสนามหลวง
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะจัดให้เดินออกเป็นกลุ่ม
บริเวณประตูจุดรอคอยฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยศิลปากร
เพื่อเข้าสู่เต็นต์บนถนนหน้าพระธาตุค่ะ
ส่วนหนึ่ง คือทุกอย่างจะรูปแบบเหมือนเดิมหมด แตกต่างคือช่วงแปดโมงเนี่ยเราจะเปลี่ยน
สิบ คนโดยประมาณถึง สองร้อย คนต่อหนึ่งชุด เพราะเป็นระยะทางค่อนข้าง
ประชาชนอื่นวิ่งเข้ามาแทรกพอประชาชนมาต่อแถวมารอตั้งแต่ตีห้า
การโดยที่เป็นเก้าอี้เป็นหลัก คือใครที่มาก่อนเนี่ยเราจะได้นั่งเก้าอี้อยู่แล้ว คือถ้าใครยืนก็คือแทรกแน่นอน ครับผม
วันนี้นะครับที่เปิดให้เข้าชุดแรก สองพัน คน
ล่าสุดนะครับณเวลานี้ก็คือประมาณ สองพัน คนนะครับ
ประมาณสองพันประมาณตีห้ายี่สิบครับผม
ด้านประชาชนจากทั่วประเทศยังทยอยเดินทางเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
ยังไม่ขาดสายเช่นเดียวกับหญิงวัยสี่สิบปีคนนี้
เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการเล่าให้ฟังว่า
ตั้งแต่สูญเสียคุณพ่อเมื่อปี สองพัน
ก็ยึดเอาในหลวงราชการที่เก้าเป็นพ่ออีกคนมาโดยตลอด
แต่ก็ต้องมาสูญเสียในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกครั้ง
จึงถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ
มาตั้งแต่วันที่สิบห้าค่ะ อ๋อเข้า อ้าวแล้วทำไมเพิ่งได้เข้าอะ
ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะเพราะว่า รักพ่อ
ทำไมถึงรัก เพราะว่า พ่อเสียไปตั้งแต่ปีสองห้าห้าหกค่ะ
ก็เลยนับถือพระองค์ท่านเป็นพ่อของตัวเองด้วย
ท่าน เหนื่อยมากท่าน ได้พักผ่อนสักที
พระราชดำรัสของท่านที่เอามายึดเหนี่ยว ในการดำเนิน ชีวิตมีไหมครับ?ก็ คือ
ก็ กินอย่างพอเพียงแล้วก็ยายาสีฟันที่หมดก็ให้บีบ
อย่างที่พระองค์ท่านเคยสอนไว้
เคยเห็นแต่ในทีวีนะคะก็พอเข้ามาก็รู้สึก
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้มาค่ะ
ตั้งแต่เล็กอะค่ะ เห็นท่านทรงทำงานหนักอยู่ตลอด
อธิษฐานให้ท่านไป ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยอะค่ะ
ก็เป็นตัวแทนของทางบ้านด้วยเพราะว่า คือพ่อกับแม่ก็คงไม่ได้มา
เพราะว่าท่านก็ไม่ได้แข็งแรงแล้วค่ะ
คุณยายจินตนาสุธิปรีชาเดินทางมาจากจังหวัดชนบุรีตั้งแต่ตี
สามมาถึงสนามหลวงเมื่อประมาณตีห้า
เพื่อต้องการส่งในหลวงรัชกาลที่เก้าสู่สวรรคาลัยค่ะ
ดีใจค่ะตั้งใจมาเลยอยากมา
ก็ในหลวงของเราอะนะก็มาส่งท่านขึ้นสวรรค์
อยากมาตั้งใจบอกมาวันที่หนึ่งเลย
เผื่อจะมีโอกาสมาอีกสักครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้
ก็ให้ทำตามที่ท่านรับสั่งอะไรให้
ดีใจคนไทยก็ร่วมใจกันสามัคคี
ก็อยากให้อย่างนี้ไม่อยากให้มันมีเรื่องอื่นมา
ประเทศไทยเราจะ
เดินไปด้วยดี ค่ะ

เจ้าหน้าที่เปิดเผยยอดประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เบื้องหน้าพระบรมโกศเมื่อวานนี้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอยู่ที่ สามหมื่น คนค่ะ
และเนื่องจากวันนี้เป็นวันทำงานปกตินะคะทำให้ขณะนี้ค่ะ
ประชาชนที่เดินทางมาเข้าถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
สามารถที่จะเดินต่อคิวและเข้าถวายสักการะได้เรื่อยนะคะ
เนื่องจากจำนวนคนไม่มากเท่ากับวันหยุดที่ผ่านมา
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ